คุณผู้ชมฮะนี่มาดูเรื่องของเครือข่ายจับลิงส่งขายเมืองจีน
เพื่อเอาไปทำยาอายุวัฒนะนะฮะ
แต่ทีนี้โดนตำรวจรวบสิครับ
เพราะว่าไปยิงลิงสแหมดที่เขาหลวงที่เพชรบุรี
เป็นแหล่งลิงอยู่แล้วตำรวจยึดของกลางได้เลย

แต่ว่าที่ว่ายิงเนี่ยยิงอะไร

เพื่อจะให้ลิงยังเป็นอยู่
พอส่งขายก็ยังสดอยู่คุณ
ตามความเชื่อแหละฮะจะเอาไปทำยาอายุวัฒนะเนี่ยครับ
ตำรวจเพชรชบุรีก็ยึดของกลางไว้เพียบเลย
เจ้าลิงน้อยบางตัวคุณก็ตาย
บางตัวก็ยังจะพอมีแรงร้องเจี๊ยกอยู่นะฮะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
เข้าจับกลุ่มขบวนการแก๊งจับลิงสมหกคน
บริเวณเชิงเขาหลวงตะบนทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็กำลังยิงลูกดอกยาสลบเข้าใส่ฝูงลิงเลย
เพื่อจะเอาลิงไปส่งขายเมืองจีนทำยาอายุวัฒนะนะครับ
ก็ยึดของกลางเป็นลูกลิงสแหมดได้สิบกว่าตัวนะคุณนะ
รถกระบะอีกหนึ่งคันรถยนต์อีกสองคัน
ถังก๊าซอากอนพร้อมปืนยิงอีกหนึ่งชุดเอาไว้อัดปืนเนี่ยนะฮะ
กระบอกสำหรับยิงลูกดอกอีกแปดอัน
ลูกดอกแบบเข็มฉีดยาสลบอีกแปดสิบลูกเลย
และอาหารสุนัขอีกหนึ่งถุงเอามาทำไม
มาล่อไงคุณเออล่อลิงนะฮะ
สอบถามนายธวัชชัยอายุยี่สิบปีหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่า
พวกเขากับพวกรวมหกคนมาจากสะแก้วเลยนะคุณ
ตัวเขาเองอ้างว่าเขาเพิ่งจะลงมือทำเป็นครั้งแรกนะครับ
โดยลิงที่นำไปขายให้กับผู้รับซื้อซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ย
แต่มีออเดอร์มาขายราคาตัวละเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่คะ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
เขาทำมาประมาณสักสองครั้ง
ก็เพิ่งจะได้เงินมาไม่กี่บาทนะครับ

ก็ถูกตำรวจจับกลุ่มเสียก่อนนะครับ
เรื่องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหา

ร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วก็ร่วมกันค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาต
ตามพรบสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่านะครับ
คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองเพชรบุรี

แต่ทีนี้ตำรวจต้องขยายผล
สืบสวนหาคนสั่ง

แล้วออเดอร์แบบลิงเมืองไทยเลยนะฮะ